ตามความคืบหน้าของเหตุที่วัยรุ่นนะฮะ
ทั้งทำร้ายแล้วก็ปลาระเบิดขวดใส่รถจักรยานยนต์
เป็นรถจักรยานยนต์ซึ่งมีลูกชายของนายตำรวจ
ยศพันธ์ตำรวจโทขับขี่มา
เกิดเหตุที่หลังมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ท้ายที่สุดตำรวจก็สามารถตามจับตัวสองวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วครับ
โดยนายชนายุทธ์อายุ สิบแปด ปี

นั้นถูกตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง

ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ทะเบียน

โดยนายชนายุทธ์สารภาพว่าวันเกิดเหตุได้รับโทรศัพท์
จากนายสุขสรรนกสิริอายุ ยี่สิบสอง ปี
ว่าถูกทำร้ายที่ร้านสามล้อซอยชินเขต
แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่นะครับ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ร้าน

ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากร้านด้วยความเร็ว

ที่เป็นคนทำร้ายเพื่อนของตัวเองก็คือนายสุขสรรค์เนี่ยนะครับ

จากนั้นรถจักรยานยนต์ของนายกุณฑวัฒน์

เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ก่อนที่จะสอบปากคำเพื่อหาตัวผู้ร่วมขบวนการที่เหลือ

จากนั้นวันนี้จะนำตัวส่งสารอาญา

นายตำรวจสนแห่งหนึ่งในนครบานเหมือนกัน นะฮะ ค่ะ

ก็เป็นลูกชายของตำรวจยศพันธ์ตำรวจโทเหมือนกัน